ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นข่าวที่มีการรายงานไปก่อนหน้านี้นะคะ
ไปพบศพชายวัยสี่สิบสองปีเสียชีวิตในรถกระบะ
ลักษณะของรถเนี่ยคือพุ่งตกลงไปข้างทางริมถนนสายบายพัดชะอำปานบุรี

ซึ่งปรากฏว่าเหตุการณ์นี้สุดท้ายแล้วไม่ใช่อุบัติเหตุค่ะ
เป็นฆาตกรรมจัดฉากนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสุชาดาสิริคงกันค่ะ
พิรุธที่เจ้าหน้าที่พบจากร่องรอยบาดแผลบนศพของนายพิทยุทธโพภักดี
หรือนายตายวัยสี่สิบสองปี

รวมถึงร่องรอยการชนและคราบเลือดที่รถ
ขัดแย้งกับอุบัติเหตุรถพุ่งตกถนนชนต้นไม้เป็นเหตุให้เสียชีวิต
ระหว่างตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวน
ปรากฏว่านางสุมารินยอดทองหรือนางปุ๋ยภรรยาของผู้เสียชีวิต
พร้อมด้วยนายปฏิกรสวัสดิทรัพย์หรือสมปองเพื่อนชายคนสนิท
เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพชะอำ
สารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่าสามีก่อนนำร่างมาจัดฉากเป็นอุบัติเหตุ
หลังการสอบปากคำตำรวจคุมตัวทั้งคู่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านเช่าในตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
ซึ่งเป็นจุดที่นายตายถูกภรรยาตีจนเสียชีวิต
จากนั้นพาไปชี้จุดขณะอุ้มขึ้นรถเพื่อนำร่างไปอำพางเป็นอุบัติเหตุ

ขณะที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญวิญญาณในต่าย
กลับบ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยน้องสาวของในตายยอมรับว่าสงสารพี่ชาย
เพราะตอนที่มีชีวิตอยู่ต้องอดทนเห็นภรรยามีคนอื่นยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก
ซึ่งเธอเสียใจและโกรธแค้นที่นางปุ๋ยพาชายอื่นมาทำร้ายพี่ชายของเธอ ต้องหลอกให้พี่ใหญ่มาจากบ้านที่ไซงามเพื่อมาตกลง
โดนจับติดคุกคือคือเราห่วงหลานมากที่ถึงไม่พูดไม่ด่าไม่ว่าเขาเลยสักคำหนึ่งนะเพราะเรารักหลานเราห่วงหลานจริงๆ ด้านพ่อของนางปุ๋ยยอมรับว่ากีดกันลูกสาวกับนายสมปองจริงเพราะนายสมปองมีครอบครัวอยู่แล้ว
แต่ลูกสาวกลับแอบไปมาหาสู่จนเกิดเหตุนี้ขึ้น
โดยลูกสาวยืนยันกับตัวเองว่าเป็นผู้ทำให้ในตายเสียชีวิตเพียงคนเดียว
ซึ่งญาติและตัวเขาเองไม่เชื่อ คือลูกลูกสาวเราได้บอกไหมว่าเออยังยังโหยหาอยู่นะยังรักเขา
บอกแต่ลูกเขยจะมาบอกตลอดเพราะว่าเขาลูกเขยไปเจอนะลูกเขยจะวิ่งมาบอก พอผมก็ทำเฉย กูจะทำยังไงคิดในใจ กูจะทำยังไง
แล้วลูกเขยเป็นลูกเขยที่ผมรักด้วยไอ้นั่นก็ลูกสาวลูกสาวที่ผมรักที่สุด
เกิดมาเป็นลูกพ่อกลัวเลยหรือลูกความจริงคือความจริง
อะไรที่มันถูกต้องก็ต้องพูดมาที่ไม่ถูกต้องก็พูดมาลูก
พูดตามที่เองประสบพบเจอ เองอย่าโกหกนะลูก เพราะว่าหลักฐานมันมี
เวลานี้ประเด็นจุดอยู่ที่เองนะ ประเด็น พ่อไม่ปล่อยนะลูก
ยังไงพ่อก็ไม่ปล่อยเองคนเดียวค่ายตายไม่ได้
ผมก็พูดอย่างนี้แหละมีอะไรพูดมาให้หมดทีนี้เขาก็เล่า

เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายและเคลื่อนย้ายซ่อนเล้นอำพางศพ
นอกจากนี้จะขยายผลหากมีผู้อื่นร่วมด้วย
สุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน